เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกรณีของแอมสายนาย
ทำให้หลายคนดูข่าวนี้ก็รู้สึกกังวลแล้วก็กลัวนะเดี๋ยวนี้
จะกินอะไรจะไปไหนกับใครต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
ล่าสุดครับที่ฉะเชิงเซาครับร้านขายกล้วยแขกหรือว่ากล้วยทอด
คือต้องขึ้นป้ายเลยเพราะว่าลูกค้าถามเยอะ
บางคนก็บอกว่าเห็นข่าวแล้วก็กลัวเหมือนกันนะ
จะไปซื้อกับข้าวกับปลาเนี่ยร้านนี้ต้องขึ้นป้ายว่า
ปลอดสารไซยาไนด์สะอาดอร่อยและปลอดภัยครับ
ไม่ใส่สารสายนายแต่ใส่ใจแม่ค้าบอกฮะ
ไปคุยกับแม่ค้าเจ้าของร้านกล้วยแขกครับ
คุณพี่สวนีครับเล่าให้ฟังเลยบอกว่าเขาขาย
อยู่ตรงนี้ถนนชุมพลตรงข้ามกับโรงพัก
สภ.เมืองฉะเชิงเซาต้องขึ้นป้ายแบบนี้
เขียนด้วยลายมือเลยเพราะว่ารีบมากลูกค้ามาถาม
บ่อยเหลือเกินช่วงนี้เขาบอกว่าแม่ค้าเห็นข่าวช่วงนี้นะ
เวลาจะไปกินไหนจะไปไหนเนี่ยต้องถามก่อนเลย
นี่เชื่อได้ใช่ไหมปลอดภัยใช่ไหม
แม่ค้าก็เลยยืนยันแบบนี้ครับ